วันนี้เบิร์ดท็อปฟอร์มมากเลยจริง

สวยออร่าแบบฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตาย

เมื่อวานนี้นะนะเธอตัดผมบริจาค

ตัดแล้วยิ่งดูอ่อนกว่าวัยนะคะสวย

เห็นแบบนี้ค่ะทอปัดบันเทิงไทยรัฐของเรา
ก็อดไม่ได้จริงจะขอเมาส์บ่อยกับพี่เอ๊นะคะ

มีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบหรือยัง
แล้วสเปคเป็นแบบไหนเอาไปฟังแม่ค่ะ
เป็นคนดีแต่ว่าก็จะต้องดูหน้าตาแล้วก็ชอบคนสูง

จะเอาเงินมาจ้างจะไปเดทด้วยก็ไม่ไปค่ะ

แล้วก็ดูว่าการอยู่คนเดียวปีนึงถ้าอยู่ได้แล้วมันมีความสุขก็อยู่คนเดียวไปเลย
ถ้ามีก็พร้อมจะเปิดตัวค่ะแต่อาจจะแบบว่า

ค่อยเปิดตัวเพราะว่าเกิดไม่แน่นอนขึ้นมา

เชิดสวยเลิศ เออ
มีแต่ความสวยความอี้ทั้งนั้นเลยนะคะ

บอกว่าแม่เขาจะจัดเต็มจัดหนักให้เลยแหละ

ดาเกลียนคีย์บอร์ดทั้งหลายเข้ามากวนใจแม่เอ๊ใช่ไหม

กระเป๋าเงินนักเลงคีย์บอร์ดสั่นสะเทือนแน่งานนี้

ดูถูกศักดิ์ศรีเราเกินไปหรือมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ

จิตตกกับพวกมันอย่าไปให้พวกมันป่วนเราได้นะ
เราต้องอยู่เหนือมันค่ะเออถ้ามันโรคจิตมาเราโรคจิตกลับค่ะงั้นคนรัก
มันก็มีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติดังนั้นเนี่ยใครเกลียดก็เกลียดไปเราไม่ได้แบบว่าไปขอข้าวพวกมันกินถูกป่ะมันไม่ได้เป็น
ส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตกูดีขึ้นหรือเลวลง ดังนั้นก็อย่าไปสนใจมันค่ะ ถือว่ามันเป็นแค่แบบเห็บหมัดเห็บหมานะใส่ใจใส่ใจบอกเลยนะเพื่อนๆดารา

ทุกคนวงการบันเทิงว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง

แม่เอ๊หนูขอโทษนะถ้าหนูทำอะไรไปมา